ทางรัฐบาลได้เชิญชวนประชาชนนะคะ ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ
โดยบอกว่าเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์
ที่แสดงถึงความรักความผูกพัน
และความอาลัยของประสบกนิกรที่จงรักภักดีทุกหมู่เหล่าค่ะ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เชิญชวนประชาชนร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
และร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการรวมพลังร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ในเวลา สิบสามนาฬิกา
บริเวณหน้าพระรานกำแพงพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
ประกอบด้วยถนนหน้าพระลานถนนมหาราชถนนสนามชัย
และบริเวณทางเข้าพระบรมมหาราชวัง
ในส่วนของถนนหน้าพระธาตุบริเวณกรมศิลปากรและถนนราชดำเนินใน

โดยการรวมพลังครั้งสำคัญนี้เพื่อจะบันทึกภาพประวัติศาสตร์
แสดงถึงความรักความผูกพันความอาลัย
ของประชาชนผู้จงรักภักดีทุกหมู่เหล่า
โดยกำหนดการร่วมร้องเพลงมีอยู่สองช่วงเวลา
ช่วงที่หนึ่งคือ สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ส่วนช่วงที่สองคือหลังเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
สำหรับประชาชนที่ประสงค์จะไปร่วมกิจกรรม
ต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพสีดำให้นำเทียนสีขาวติดตัวไปด้วย

เพื่อจะซักซ้อมทำความเข้าใจในเวลา สิบนาฬิกา
หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่